ก็เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งของคนโบราณค่ะ

แล้วก็ให้เป็นกิจกรรมของชาวบ้านได้ร่วมกัน

โดยคุณระพีพันธ์เรือนศรีค่ะ

โบราณถือว่าเป็นการชำระหนี้สงฆ์ที่ชาวบ้านซึ่งเดินทางมาทำบุญที่วัดแล้วเหยียบย่ำทรายติดเท้าออกไป
เพราะสมัยก่อนต้องถอดรองเท้าเข้าวัด
ประกอบกับทรายเป็นวัสดุสำคัญในการก่อสร้างและบูรณะเสนาสนะทั้งหลายภายในวัด
ดังนั้นช่วงปีใหม่เมืองซึ่งตรงกับหน้าแล้ง
น้ำในแม่น้ำลำคลองลดระดับ
ชาวบ้านว่างเว้นจากการทำงาน
จึงเหมาะแก่การที่ครอบครัวชุมชน
จะร่วมมือกันขนสายเข้าวัด
ถือเป็นอีกหนึ่งกุศโลบายในการสร้างความสามัคคี
จริงแล้วคือไปก่อเพื่อที่จะไปสร้างบูรณะปฏิสังขรณ์

เพียงแต่ว่าเราจะไปช่วยกันขน
ถ้าเป็นเมื่อก่อนต้องเตียวหาบเป็นกิโลกิโล
ชาวบ้าน แต่ปัจจุบันนี้ต่างคนต่างทำต่างคนต่างอยู่
ก็ใส่รถดำมาเท แล้วก็ช่วยกันออกสตางค์ให้วัด อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นปัจจุบัน แม้ปัจจุบันการขนทรายจากแม่น้ำมายังวัด
จะมีให้เห็นน้อยลงเนื่องจากความเจริญในหลายๆด้าน
ทำให้วิธีการเปลี่ยนแปลงไป

นั่นคือจารีตประเพณีที่ชาวบ้านยังคงยึดถือและปฏิบัติ
บนพื้นฐานความเชื่อทางศาสนา
อันเป็นหลักในการดำเนินชีวิต
รพีพันธ์เรือนศรีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน